ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะมีเหตุชายวัยสี่สิบห้าปี
ยิงในหน้าค้าที่ดินเสียชีวิตหลังจากที่ฝากที่ดินไปจำนอง
แต่ปรากฏว่าไม่ได้เงินค่ะพอทวงถามไปก็ปรากฏว่าถูก
เหยียดหยามกลับมาจึงคว้าปืนรัวยิงจนเสียชีวิตเลยนะคะ

นาฑิษภาพแรงเยียมแรงเฦรียม
กระสุนกว่าสิบนัดถูกฝังในร่างของนายนัทธวัฒน์

ในหน้าค้าที่ดินในจังหวัดเพชรชบุรี
หลังเจรจาเรื่องค้าขายที่ดินภายในบ้าน
ของนายเอกอนันต์เกรดแก้วอายุสี่สิบห้าปี
ในตำบลไร่ส้มอำเภอเมืองเพชรชบุรีไม่ลงตัว
จนถูกนายเอกอนันต์รัวยิงเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุนายเอกอนันต์ยังหลบซ่อนตัวอยู่ภายในบ้าน
ตำรวจต้องเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ทิ้งอาวุธและเข้ามอบตัว
โดยใช้เวลานานกว่า ยี่สิบ นาทีจึงเข้ามอบตัว
พร้อมด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอก
นายเอกอนันต์ให้การว่าก่อนหน้านี้นายนัทวัฒน์
นำโฉนดที่ดินของเขาไปจำนอง
แต่หลังจากได้เงินมาแล้วไม่นำเงินมาให้
ซึ่งเขาป่วยเป็นอำมพลึกและภรรยาป่วยเป็นมะเร็ง

แต่เมื่อทวงถามก็ถูกนายนัทวัฒน์ปฏิเสธไม่ให้เงินจึงรู้สึกเครียด
วันเกิดเหตุจึงให้นายนัทวัฒน์มาหาที่บ้าน

โดยนายนัทวัฒน์พูดจาท้าทายว่า
ถ้าอยากได้เงินคืนให้ไปฟ้องศาลเอา
จึงได้เกิดมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกันอย่างหนัก

ใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงนายนัทธวัฒน์

มันโกงตังค์ผมไปสี่แสนกว่าเกือบห้าแสนนะครับ แล้ว

ผมขายมันเอาไปจำนองแล้วมันรอดตังค์ผมหมดเลย
แล้วผมเป็นอย่างนี้ผมจะอะไรอะพูดง่ายอะ

ก็เลยบอกเฮ้ยกูมีที่สองแปลงมาเอาที่นี่
ไม่งั้นมันก็ไม่มา
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสภาพศพนายนัทวัฒน์
พบถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าท้องสี่แผล
ขาซ้ายสี่แผลเอวหนึ่งแผลมือขวาหนึ่งแผล
และที่บริเวณก้นซ้ายหกแผล

ใกล้กันพบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มิลลิเมตร สิบสาม ปลอก
และหัวกระสุนปืนขนาดเดียวกันเจ็ดหัว
กระจัดกระจายเกลื่อนอยู่ทั่วบริเวณ

ภรรยาของผู้ก่อเหตุยืนยันว่า

เธอและสามีติดต่อนายนัทวัฒน์
ให้เป็นธุระที่ดินนำไปจำนอง

แต่หลังจากทำเอกสารการจำนองเรียบร้อย นายณัฐวัฒน์ยังไม่ได้นำเงินมาให้ และบ่ายเบี่ยงมาโดยตลอด เธอและสามีพยายามทวงเงิน
ท ส่วนอีก เจ็ดแสน บาทที่เหลือนายณัฐวัฒน์บอกให้รอก่อน

นายณัฐวัฒน์ได้ให้เช็คมาขึ้นเงิน
ปรากฏว่าเป็นเช็คเด้งและติดต่อไม่ได้
โทรศัพท์เครื่องคนอื่น เพราะเราโทรแล้วเขาไม่รับเลยให้นายหน้าอีกคนโทรให้เงี้ย เขาว่าอยากได้ก็ไปฟ้องเอาเองอะไรเงี้ย
เราเขาก็พูดหวานแหละ ว่าเดี๋ยวมาหามาคืนให้นะหาในทุนอยู่เดี๋ยวได้ในทุนแล้วเดี๋ยวก็จบ แต่ผัดมาเรื่อยมาเรื่อย

แต่พี่ไปขึ้นเช็คไม่ได้ตั้งแต่กลางเดือนที่แล้ว

ถ้าเกิดเราได้วงเงินแค่สองแสนเนี่ย

บอกเดี๋ยวไปหักเป็นค่าดอกที่เขาต้องไปจ่ายก่อน

ที่ว่าไอ้หกแสนนี้ไปเนี่ยมันน่าเจ็บใจ
ด้านนางสาวนุจรีผ่องพันธ์อายุ สามสิบเก้า ปี
ภรรยาของนายนัทวัฒน์ยอมรับว่า
ยังติดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะคำพูดที่ฝ่ายนายเอกอนันต์พูดว่า
สาเหตุที่ยิงเพราะสามีของเธอไม่ยอมให้เงิน
และบอกว่าหากอยากได้เงินให้ไปฟ้องศาลเอานั้น
ส่วนตัวมั่นใจว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะสามีเป็นคนพูดจาภัยเลาะ
ประนีประนอมกับผู้ที่ทำธุรกิจด้วย

เพราะว่าฝ่ายเราเป็นฝ่ายเสียหาย
แล้วก็คนของเราเสียชีวิตไปแล้ว
เขาไม่สามารถออกมาแบบโต้แย้งอะไรได้เลยอะไรอย่างนี้
ก็ติดใจค่ะที่เขาบอกว่าเออ
โดนโกงเงินแล้วก็แถมยังพูดหยามด้วยคำพูดที่ว่า

เขาจะไม่เป็นคนพูดร้ายกับใครค่ะ

และเป็นที่ของผู้ก่อเหตุโดยตรง

แล้วก็มีแบบคนของเขาอยู่ในนั้นเลย

เขาเป็นคนพูดเพราะเขาไม่พูดร้าย
สำหรับคดีนี้ผู้ก่อเหตุให้การรับสารภาพ
ตำรวจจึงควบคุมตัวดำเนินคดี
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน